ดูเรื่องของการบุกจับคลินิกเถื่อน

คือเขาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของทันตกรรมทันตแพทย์นี่แหละ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปบุกจับกลุ่มได้ครับ

ตำรวจนำกำลังบุคคลคลินิกทันตกรรม
ตั้งอยู่บนถนนผนโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพ

ว่าเป็นคลินิกเถื่อนที่ไม่มีใบอนุญาต

ลินิกแห่งนี้เป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะครับ
ชั้นล่างแบ่งเป็นส่วนต้อนรับ

ตำรวจไปพบตัวนายคณินบัตติยา
อายุ สามสิบสอง ปี อดีตพระเอกและนักแสดง

ซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม

และข้อหาเปิดคลินิกโดยไม่มีใบอนุญาต
เพราะใบอนุญาตหมดอายุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
นำตัวไปสนพหนโยธินเพื่อดำเนินคดี
พร้อมกับตรวจยึดเครื่องไม้เครื่องมือทันตกรรม

ได้เปิดเผยว่านายคณินอดีตพระเอก
ให้การว่าเรียนอยู่ที่คณะทันตกรรม

และได้ไปเรียนต่อที่ประเทศฟิลิปปินส์จนจบ
อยู่ระหว่างการยื่นขอใบอนุญาตวิชาชีพนะครับ
ทั้งนี้คูณคณินหลายคนก็ถามเอ๊ะเป็นใครนะครับ
คุณคณินเคยมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง
มสามปีสี่เรารักนาย
แสดงละครในโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง รวมทั้งเคยให้ข้อมูลขณะที่อยู่ในวงการบันเทิง ว่าเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนั้นก็เป็นดาราเป็นหมอด้วย
โอ้โหก็สาวกรี๊ดกราดกันเยอะเลยนะครับ
แต่หลังก็ไม่ค่อยได้รับงานแสดงแล้วนะครับ